ที่สุดแล้วอดีตดารานักแสดงที่ชื่อว่าทีภูมิธนวัฒน์วัย สี่สิบเอ็ด ปี
ที่เคยออกมาอัดคลิปขอรับเงินบริจาคจากสังคม
เพราะว่าตัวเองป่วยหนักไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่
ก็ยอมออกมารับสารภาพนะครับว่า
ได้รับเงินบริจาคมากถึงแปดล้านบาทจริงนะครับ

กราบขอโทษ ทุกท่านที่ทีไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดตั้งแต่แรก
และทำให้เข้าใจผิดผมจะไม่ดราม่าแล้ว
ผมจะไม่ร้องไห้ของเงินแล้ว
ถ้าจะช่วยผมก็เป็นตุ๊กตากับกระเป๋ากับอะไรที่ผมจะโพสต์ขายจะดีกว่า
ทีภูมิชนะวัฒน์บุญลือประดิษฐ์ อดีตนักแสดงวัย สี่สิบเอ็ด ปี
ออกมาแถลงข่าวขอโทษสังคมหลังถูกกดดันอย่างหนัก
ปิดบังยอดบริจาคและนำเงินมาใช้อย่างสะดวกสบาย
หลังมีการเปิดเผยข้อมูลว่าระยะเวลาเพียงไม่ถึงเดือน
ที่ที่โพสต์คลิปขอความช่วยเหลือทำให้เจ้าตัวมีเงินจำนวนมาก

กลายมาเป็นบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านจัดสรรมีรถยนต์หนึ่งคัน
ในหมู่บ้านยังพบว่ามีการติดป้ายบอกเส้นทางไปบ้านทีเต็มไปหมด
ในตอนแรกที่บอกว่าได้เงินเพียง ห้าหมื่น บาท
จากนั้นเอมี่แม็กซิมดาราสาวที่เคยช่วยแชร์คลิปและขอความช่วยเหลือเป็นคนแรกๆ
ออกมาบอกว่าได้เงินจำนวน ห้าแสน บาท
ทีจึงยอมสารภาพว่าเป็นความจริงแต่เพราะเบอร์ด้วยฤทธิ์ยาจึงบอกตัวเลขผิดไป
กระทั่ง ยี่สิบแปด กรกฎาคม เอมมี่แฉอีกครั้ง ว่าแท้จริงแล้วเธอทราบว่าทีได้รับเงินมากถึง แปด ล้านบาท
และเรียกร้องให้ทีออกมาชี้แจงกับสังคมเพราะเธอโดนหางเลขว่ามีส่วนรู้เห็นไปด้วย
เป็นที่มาให้ทีต้องออกมาแถลงข่าวชี้แจงความจริงเมื่อวานนี้

ที่ยอมรับว่าเงิน แปด ล้านบาทที่ได้มาถูกนำไปใช้หนี้บัตรเครดิต
หนี้สินที่หยิบยืมมาจากคนอื่นและค่ายาแม่รวมทั้งสิ้น ห้าแสน บาท
เงินที่เหลืออีก เจ็ดล้านห้าแสน อยู่กับตนเอง หนึ่งล้านห้าแสน

ที่ดูแลตนเองตั้งแต่ป่วยหนักจึงไว้ใจมาก
แต่เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
จะทำเรื่องเปิดบัญชีเก็บเงินที่ได้รับบริจาคไว้ให้แม่
ด้านทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ได้แสดงความคิดเห็นผ่านไทยรัฐทีวี
ว่าการขอรับบริจาคผ่านช่องทางออนไลน์

โดยที่หลายคนไม่ทราบว่าเป็นการกระทำที่ผิด

และหากการขอรับบริจาคเป็นการกระทำ

ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ของผู้บริจาค

การขอทานเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยไป
ข้อความการโพสต์เฟซบุ๊กนี่ก็คือการด้วยข้อความเนี่ย
หรือแสดงอาการยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ให้ให้คนที่ได้รับสารตัวนี้เนี่ยนะครับ เกิดความสงสาร แล้วก็เลย

กับเอาเงินไปใช้อย่างอื่น ใช้จ่ายหนี้หรือว่าเอ่อเอาไปใช้เรื่องส่วนตัวนะครับ มันมันไม่ตรงกับที่เขา
ได้มีการขอจากคนอื่น อันเนี้ยอาจจะ
มีความผิดฐานฉ้อโกงได้นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็
คิดว่าคงจะไม่มีใครไปไปดำเนินคดีเพราะว่าเขาเขา
ป่วยอยู่แล้วนะครับ ก็น่าสงสารอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต้อง เขาต้องต้องรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ถูกกฎหมาย แต่ถ้าเกิดว่าเกิดเขาตอนแรกเขามีเจตนาอยากจะได้เงินมา เพื่อที่จะไปรักษาตัวเขาจริงๆนะครับ แล้วปรากฏว่าเงินมันเข้ามาเยอะจัด แล้วเขาเกิดเปลี่ยนใจมาตอนหลังนี่เอง ถ้าอย่างนี้ไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงแต่ต้นก็ไม่เข้าลักษณะของการฉ้อโกงหรือว่าฉ้อโกงประชาชน
แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะส่งผลต่อความรู้สึกของคน
ที่ตั้งใจบริจาคเงินช่วยเหลือผู้อื่น
แต่ทนายสิทธาก็เชื่อว่าหากมีการชี้แจงว่านำเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์
ที่ขอรับบริจาคก็น่าจะเพียงพอ
และสร้างความสบายใจให้ทั้งผู้ให้และผู้รับ
เพราะถึงอย่างไรสังคมไทยก็ยังได้ชื่อว่าเป็นสังคมแห่งความเอื้ออาทร
และอยากช่วยเหลือซึ่งกันและกัน